คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะมาลุ้นความหวานกับคู่รักคู่นี้
ใช้คำนี้ได้แล้วเนาะโบเมลดากับอเล็กนะคะต้องบอกว่าช่วงนี้ใกล้
ความหวานหลายวาระด้วยกันใช้คำไม่เกิน
จริงนะคะ เพราะว่าเยอะจริง ๆ ความหวานของเขาค่ะ วาระ แรกนี่ ใช่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ อเล็กโบกับโมเมนต์ Anniversary ครบ สอง ปีแบบจั๊ก ยังไง แม่อุ๊ยอันนี้เบอร์ รักแถบ แบบว่า เธอ
หัวใจค่ะ ถึงรูปคู่ที่เชอรี่บอกไป ถึงจะลงเบลอแต่ก็เป็นเบลอว่ารัก
แถบแบบว่ารักเธอนะจ๊ะวาระต่อมาค่ะสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ตึงตึงเออที่ ใกล้มาถึงนี้ต้องจับตามองนะคะ ยัง ไงคะ
ความหวานของคู่นี้สักนิดนึงว่าจะมีเซอร์ไพรส์

และอีกหนึ่งวาระที่เพิ่งผ่านมากับการไป
อันยอเซโยเกาหลีค่ะ
พร้อมกันหน้ากันทั้งหมดแก๊งคนดีที่ไหนค่ะ

ประเด็นเหล่านี้รวบตึงเจาะไมค์ถามโบเมลดานะคะ
ไม่เสียยี่ห้อสวยข้างรักมันปั๊วปังมากลูกสาว
ก็จริงๆไม่ได้พิเศษอะไรมากมายค่ะ แค่แบบเออหาเวลามาเจอกันบ้าง แล้วก็ทานข้าวด้วย

ถ้าพูดให้อิจฉาเลยมันก็หวานแหละ

หวานมาก
ทริปเกาหลีคู่เราก็คือหวานเวอร์มากสุด

แต่ทุกคนบอกว่าเธอเดินจูงมือกัน เออยังไงอยาก โอ้โห คนอื่นไม่กุมมือเลย

เจมส์เจมส์คุมไหมเจมส์คุมไหม

อะ ปีที่สองปะ ปี สอง ปีที่สอง

มันก็ไม่มีอะไรหรอกพี่อาจจะมีดอกไม้ขนมนิดหน่อยพาไปกินข้าวเหมือนเดิมเราไม่ได้แบบว่ามีของขวัญชิ้นใหญ่อะไรให้เพราะว่าเป็นช่วงวัยทำงานทั้งคู่

ชนะคนอ่านข่าวเขาหวานมาก
แจ๊คถ้าพี่แจ๊คไปเที่ยวต่างประเทศกับแฟน

เมาพี่สาวอีกแล้ว
ไม่มีนะคะคุณผู้ชม